บนทางคู่ขนานบรมราชชนนานีนะคะ
คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนทางคู่ขนาน
แล้วก็มีกล้องที่เขาขับมาทางปกติ

สูงค่ะแล้วก็มีรถกระบะเขาวิ่งมาตามทางปกติ
เนี่ยเดี๋ยวมีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ

คือข้างบนทางคู่ขนานเนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

เพราะว่ารถกระบะที่ตามมาเนี่ยเขาชนทับ

มันคือไม่น่าดูขนาดนั้นนะเนาะ

นายสุยจาพระเลนอยเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์ยืนอยู่หน้ารถนะคะ
แล้วอยู่ก็มีรถเก๋งขับพุ่งมาชนท้าย
แล้วก็มีรถกระบะอีกคันมาชนต่อ

สุยจาก็เลยกระเด็นลงมาจากทางคู่ขนานลอยฟ้าค่ะ
แล้วอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้เลยกระเด็นมาแรงมาก

รถที่เขาขับมาทางปกติเขาก็เบรกไม่ทันไง

คือลำพังแค่ตกมาแล้วไม่มีรถมาชนซ้ำนี่ก็

จากการคุยกับนายพงศ์วรวุฒิจันทนาเป็นคนขับรถกระบะนะคะ

เขาขับรถไปส่งสินค้าแถวพุทธมนตรสาย๒

ก็ใช้ถนนเส้นนี้ถนนบรมราชชนนี พอมาถึงจุดเกิดเหตุเพื่อนพนักงานที่นั่งข้างๆสังเกตเห็นนะ ว่ามีคนหล่นลงมาจากสะพานข้างบนแต่เขาหยุดรถไม่ทันจริงๆก็เลยต้องเนี่ยค่ะพุ่งชน จนคนที่หล่นลงมาเนี่ยเขาก็เสียชีวิตนะคะเขาบอกพยายามเบรกนะแต่มันเบรกไม่อยู่จริงๆอะค่ะมันกระชั้นชิดมากก็เลยตัดสินใจโทรศัครับ พท์ไปแจ้งเหตุให้ตำรวจมา
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด

เพิ่มเติมเดี๋ยวอาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากันภายหลังนะคะ
เวลารถเสียแล้วจอดเนี่ยมันบางทีมันอันตรายเหมือนกันนะ
มันต้องทำสัญญาณให้เห็นชัดเจนนะนะ
บางทีเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวเขาคงเห็นบางทีมันไม่ทัน
แล้วชนแบบโอ้โหสองคันซ้ำอย่างนี้ค่ะมันเลยยิ่งแรง